ราวความเป็นสิริมงคลเราก็ต้องไปหากันหน่อยที่ชัยนาธครับ
ว่ากันว่าต้องไปกระซิบคนคนนี้จะเรียกเป็นคนได้ไหมเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วกัน
ไปกระซิบข้างหูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เขาบอกว่าจะได้สิ่งดีๆกลับมา ที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทบรรยากาศช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโอ้โหคนมาเยอะดี จ้ะ